ดึกเมื่อคืนนี้นะครับเวลาประมาณตีหนึ่งตำรวจของสภ.พระประแดงที่สมุทรปราการ
เขาได้รับแจ้งเหตุว่ามีรถจักรยานยนต์มาจอดไว้บนสะพานภูมิพล๒
ซึ่งเป็นสะพานสูงนะบริเวณฝั่งทางลงถนนปู่เจ้าสมิงพราย
จอดไว้ต้องสงสัยแบบนี้ก็เลยดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่า
เจ้าของรถมาจอดแล้วก็ปีนรั้วสะพานกระโดดลงไปในแม่น้ำทันทีนะครับ
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกนาทีชายคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์
ขึ้นไปบนสะพานภูมิพลสองมุ่งหน้าลงถนนปู่เจ้าสมิงพราย
จอดรถแล้วข้ามรั้วสะพานกระโดดลงแม่น้ำเจ้าพระยา
หมายเลขทะเบียน หกกไก่คควาย หกสองเก้าหนึ่ง กรุงเทพมหานคร
ผู้ครอบครองก็คือนายอภิชาติธุรท่าอยู่ตำบลคลองหกอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ
และจากการสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลสะพานภูมิพล
เล่าให้ฟังว่าขณะที่เดินตรวจอยู่บนสะพานพบรถจักรยานคันดังกล่าวจอดทิ้งไว้อยู่แล้ว
แต่ไม่พบผู้ขับขี่หรือเจ้าของรถก็เลยประสานแจ้งไปยังศูนย์ควบคุมสะพานภูมิพล
เพื่อให้เปิดกล้องวงจรปิดก็พบภาพเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในภาพในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ด้านของนายชัยชาญพึ่งสิริอายุ สิบเก้า ปีชาวอำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ
เล่าให้ฟังว่าพวกเขากำลังนั่งเล่นอยู่ที่บริเวณต่อหม้อใต้สะพานภูมิพลสองในช่วงกลางดึกที่ผ่านมา
ได้ยินเสียงเหมือนมีอะไรตกลงมาจากสะพานลงไปแม่น้ำเจ้าพระยา
หันไปดูจึงเห็นว่าเป็นคนกระโดดลงมาจากสะพาน เขาและเพื่อนเองรีบเดินไปดู
แต่ไม่พบแล้วนะครับแล้วก็เห็นต่อหน้าต่อตาเลยว่า
สิ่งที่ตกลงไปในน้ำมันจมหายไปในน้ำเลยนะครับ
นี่แหละครับขณะที่ชุดประดาน้ำก็ได้ร่วมงมค้นหาแต่ก็ยังไม่พบร่างนะครับ
มีการยกเลิกการค้นหาไปก่อนเนื่องจากกระแสน้ำไหลแรง
เกรงว่าจะเกิดอันตรายโดยเจ้าหน้าที่จะเร่งตรวจสอบ
ว่าผู้ที่กระโดดลงไปสะพานลงไปในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยนะครับ
คือนายอภิชาติเจ้าของรถหรือไม่แล้วก็หาถึงสาเหตุสลดครั้งนี้ต่อไป
รวมถึงต้องหาร่างให้เจอด้วยนะครับ